มาต่อกันที่คุณอ้ำกันบ้างดีกว่าค่ะ
เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปว่าไปสระบุรีเนี่ย

งานคุณยุ้ยเนี่ยหลายคนก็ติดตามความสวยงามของเจ้าสาวแล้วก็คุณอ้ำด้วย
แต่ที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเมื่อวานพี่อ้ำไปงานแต่งงาน
แล้วไม่ยอมไปแย่งชิงดอกไม้งานแต่งเขาคุณ
พี่อ้ำบอกเอาไว้มีคลิปสั้นนะในยูทูปในโซเชียลของพี่อ้ำนี่แหละ
เขาบอกว่าไม่อยากจะไปแย่งรู้ว่าออกไปแย่งดอกไม้ก็ไม่ได้หรอกนะคะ
ก็เลยเป็นเรื่องราวของความรักที่มันเกาะตัวอยู่ตอนนี้แหละนะคะกับไฮโซโพกพรประพา
เนื่องจากว่าดีกรีความหวานมันพุ่งปรี๊ดซะละเกิน
ทะเลก็หวานหวานนะคะแต่แม้ว่าจะมีภาพที่คุณอ้ำแล้วก็ไฮโซโพกนะคะ
โผล่ไปสถานที่นั่นที่นี้ที่เดียวกันอยู่บ่อยแต่พี่อ้ำเองก็ยังยืนยันความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการว่าตอนนี้
พัฒนาไปถึงขั้นไหนยังไงบ้างแล้วนะคะ
เจ้าตัวมาร่วมงานอีเวนต์ที่ห้างดังเมื่อวานนี้
ไม่ให้สื่อสัมภาษณ์บอกว่าต้องรีบไปงานแต่งงานพี่ยุ้ยว่าอย่างนี้
จากความสวยแล้วก็ความสดใสในช่วงนี้ของคุณอ้ำนะตามภาษาคนมีความรักอะเนาะ
และอย่างวันเกิดที่ผ่านมาของคุณอ้ำหลายคนก็คงได้เห็นกันแล้วเนาะ

น่ารักมากเขามีคนมาเที่ยวด้วยนะที่แบบว่าฉากข้างหลังเป็นทะเลอะ
ไปด้วยกันหรือเปล่ายังไงนะคะอยากรู้จริงเลย
แต่รูปสวยทีเดียวนะคะแผ่นหลังแม่นะคะ
ถ้าเกิดว่าแม่รักใครพวกเราแฟนคลับตัวน้อยก็รักด้วยนะคะ